คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้ของสาวใหม่สุคลธวากันบ้างดีกว่านะคะ
กับประเด็นรถหรูเจ้าปัญหาเหมือนจะจบแต่สุดท้ายยังไม่จบค่ะคุณผู้ชม
คืออย่างนี้นะคะสำหรับคุณใหม่สุคลธวาเนี่ยเขาเคยเคลียร์กับดิลเลอร์รถหรูไม่ลงตัว
หลังจากซื้อรถมาตั้งแต่เดือนสิงหาแต่รถเนี่ยเสียเอาไปซ่อมอดเอาไปใช้ในงานแต่ง

ล่าสุดค่ะวันนี้คุณใหม่พร้อมกับสามีดีเจต้นออกมาร้องทุกข์ทนายสงการนะคะ
ขอความเป็นธรรมอยากให้คืนเงินดาวและเงินผ่อนรวมทั้งหมดเกือบเจ็ดแสนบาท
เพราะคุณใหม่เองก็สุดทนแล้วก็สุดงงมากเหลือเกินค่ะ
แล้วก็ตกลงแล้วก็เหมือนจะโอเคแล้ว
พอหลังจากที่น้องใหม่โพสต์ขอบคุณพี่ทนายสงกรานต์ไป
หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกสองรอบสามรอบ

ถ้าหากว่าพี่นักข่าวรู้จักใหม่ดีตั้งแต่แบบสมัยเด็ก
เป็นคนที่ไม่ได้พูดอะไรทุกครั้งในสิ่งที่ใหม่รู้สึก

แล้วใหม่ก็พูดในสิ่งที่เราโดนเอาเปรียบเท่าที่เราคิด
โทรมาก็คงก็คงมานั่งเจรจาทำบันทึกเลยดีกว่า
เลยกลัวเดี๋ยวพลิกไปพลิกมาอีกหลายพลิกแล้วฮะสามพลิกสี่พลิกแล้วนะ

มาคุยได้เดี๋ยวรอรอมาคุยเลยฮะแล้วมาบันทึกให้ชัดเจนและอักษรเลย
คืออย่างนี้นะคะคุณใหม่เนี่ยเขาบอกว่าคือคุยกับดิลเลอร์ในเมืองไทยแล้วเนี่ย
โอเคทุกอย่างนะยินยอมทุกอย่างแต่ตอนหลังดีลเลอร์ที่ต่างประเทศเนี่ย
เขายังไม่ตกลงไงคุณใหม่ก็เลยเข้ามาร้องทุกข์กับทนายสงกราน
ใช่ก็เห็นเธอโพสต์ในไอจีส่วนตัวว่าแบบกลับไปกลับมาหลายครั้งแล้วอะไรอย่างนี้
ยังตกลงกันไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ